อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ระยองคุณผู้ชมฮะรถเก๋งคันหนึ่ง
เตรียมจะเลี้ยวขวาเพื่อจะเข้าปั๊มและอยู่ก็เลี้ยวฮะ
ตัดหน้ารถตู้รถตู้รับส่งนักเรียนเป็นเด็กอนุบาลอยู่ในรถตู้
สักพักได้ยินเสียงรถตู้เบรกดังสนั่นถนนแล้วก็โครมเขาให้นะฮะ
นี่แหละครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงเบรกดังสนั่นไหมฮะ นี่ฮะ โอ้โฮ อุ๊ย โอ้โฮ พี่ปุ๊แรงมาก
แรงฮะรถเก๋งอยู่ๆจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊มรถตู้เข้ามาทางตรงฮะ
เบรกไม่ทันครับชนกลางลำรถเก๋งฮะรถเก๋งเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็คือนายวิเชษแจ้งสว่างอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นคนขับนะครับที่มีผู้โดยสารก็คือนางวันสังทองอายุ สี่สิบ ปี
ทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในนะครับส่วนรถตู้คุณเป็นรถตู้รับส่งนักเรียน
นักเรียนอนุบาลด้วยคุณ นักเรียนอนุบาลนะฮะพบว่าเด็กนักเรียนชายหนึ่งรายหญิงหนึ่งรายชั้นอนุบาล
ที่นั่งโดยสารมาหัวทิ่มขม่ำแต่ปลอดภัย คุณปลอดภัยนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับคนขับรถตู้คือนายจอมใจนุ่มศรีอายุ สี่สิบแปด ปี
บอกว่าขับรถตู้รับส่งนักเรียนมาจากระยองพอมาถึงจุดเกิดเหตุอะ
ก็อย่างที่เห็นในวงจรปิดแล้วครับรถเก๋งเลี้ยวขวาจะเข้าปั๊ม
ตอนนั้นรถตู้นะโหเบรกไม่ทันจริงเบรกเอี๊ยดเลยนะฮะ
แล้วก็พุ่งชนรถเก๋งอย่างจังนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน
ที่ริมถนนสายบางบุตรวังจันทร์ตำบลบางบุตร
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับรายละเอียดเนี่ยตำรวจสภ.บ้านค่ายเนี่ย
ก็ได้แล้วนะได้คลิปวงจรปิดนี้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็จะต้องมีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเหตุการณ์นี้ยังโชคดีอย่าง
คือเด็กในรถตู้ปลอดภัย
แต่ว่าคนขับรถเก๋งกับคนที่นั่งมาที่ถูกชนกลางลำเนี่ย